ครับ อุตส่าห์บอกทุกวันรายงานทุกวัน
ตำรวจก็บอกว่าอย่าไปทำมันอันตราย
ที่หนองคายมีครับเด็กคนนี้ขอแตรสามชาติแล้วข้ามถนนแบบไม่มองรถเลย
โอ้โห เป็นยังไงพี่เบิร์ตโอ้โห ทำไมล่ะเนี่ย สองฝั่งเลยนะ ขอสองฝั่งเลยนะ ค่ะ โอ้โห
นี่จากเพจสถานีหนองคายแล้วก็ข้ามถนนไปแบบนั้นเลยฮะ
อื้อหือตรงนี้คือบ้านเสียวหมู่เจ็ดตำบลหนองปลาปาก
อำเภอศรีเชียงใหม่ที่หนองคายครับ เด็กในคลิปเนี่ย
สามคนนะคุณผู้ชม ยืนอยู่ริมถนนขวาสองซ้ายหนึ่ง ครับ
ทำมือสับเลยสับมือเลยขอแตรสามชาติจากรถบรรทุก
ที่กำลังแล่นผ่านมานี่แหละ แต่รถบรรทุกไม่ให้แตร
นี่ไม่เล่นด้วยแต่ได้แตรเตือนจากรถคันที่ติดกล้องหน้ารถไปแทนนะครับ
เพราะน้องคนหนึ่งเนี่ยวิ่งข้ามตัดหน้ารถไปเลย
กระชั้นชิ้นสุดนะฮะ รอดไปได้แบบหวุดหวิด
แต่คราวหน้าน้องเอ้ยอย่าหาทำ โอ้ถึงชีวิตได้นะ
แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย พูดถึงกระแสการขอสามชาติ
ปรากฏว่ามีค่ายเพลงค่ายหนึ่งคุณผู้ชม
นี่ฮะ คนดู สิบเอ็ด ล้านวิวเลยนะ ดู เอ็ม วี สิคุณผู้ชม
ขอสามช่ากันแบบหมู่คณะเด็กทั้งนั้นครับ
เรียบร้อยครับทัวร์ลงฮะ แล้วเพจดังอย่างโหลกแดงก็โพสต์วิจารณ์
เอ็ม วี เนี้ยบอกยอดวิว สิบเอ็ด ล้านแต่จิตสำนึกสังคมเท่ากับศูนย์ครับ
ค่ะ หลายสื่อเนี่ยเขาอุตส่าห์รณรงค์อย่าทำอย่าทำไอ้ขอสามชาติ
แล้วก็ทำเอ็มวีด้วย ก็มีการตั้งคำถามว่า
มันต้องให้มีสักเคสใช่ไหมที่ สู่ขิดกันกลางถนนน่ะ โอ้อย่าเลย
เออถึงจะสำนึกกันเนี่ย ล่าสุดครับเอาล่ะ ค่ะ
ยอมรับว่าแต่งออกมาตามกระแสแต่ลืมนึกไปถึงว่า
เดี๋ยวเด็กจะเอาไปเรียนแบบจนเกิดอันตรายได้โอ้โหพี่
ไม่น่าลืมคิดนะ แล้วนี่ใช้เด็กหมดเลยชุดนักเรียนหมดเลย
ขอเป็นหมู่คณะแบบนี้นะฮะไม่ควรนะครับ